ก่อนหน้านี้ก็มีคนไปขอโชคขอลาบไปอธิษฐาน
พอได้โชคได้ลาบสมหวังก็ต้องไปแก้บน
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการแก้บนตามจุดต่างหน่อยนะคะ
ที่ราชบุรีกันก่อนเลยค่ะที่วัดเขากรวดอำเภอเมือง

แห่ไปแก้บนกุมารเทพไอ้ไข่
รวมถึงกุมารพี่จุกและน้องจันทิมา
เพราะว่าจุดนี้มีคนไปขอโชคขอลาบและถูกรางวัลกันไปเนี่ยนะคะ
ผู้ที่ไปแก้บนส่วนใหญ่จะเอาของเล่นเด็ก

คือตอนนี้เต็มสาราไปหมดแบบที่คุณผู้ชมเห็น
ครอบครัวเอาลูกเอาหลานตัวเองไปวิ่งแก้ผ้า
เป็นการแก้บนนะเนี่ยค่ะวิ่งแบบนี้ค่ะ

บางคนอาจจะเหนื่อยหน่อยวิ่งเต้นละกัน

พอดีมีช้างมีช้างมีช้างหลงมาจากในป่าค่ะ
ออกมาบริเวณวิ่งรอบศาลเนี่ยนะคะ

อาสมฤษีเนรอำเภอบางไซพระนครศรีอยุธยาค่ะ
จุดนี้เขาก็บอกคนถูกรางวัลเยอะเหมือนกันนะ

แค่บนกับกุมารเจ้าสัวเฮง

นี่เจ้าประจำเลยคุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม

ถูกเลขท้ายสองตัวก็คือเก้าแปด
เยอะนะสองแสนสี่หมื่นบาท

เลขเก้าแปดได้มาจากน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์นั่นแหละ
จากนี้มันไปตรงกับเลขทะเบียนตัวเองด้วยนะคะ
คุณผู้ชมไปต่อกันที่วัดบ้านจานค่ะ
อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
ที่นี่เขามีการจัดพิธีเททองหล่อรูป

ทิตศรีโลขนาดหน้าตักกว้างเก้านิ้ว

เหรียญหล่อโบราณแล้วก็เหรียญทองพุทธศิลป

เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้คนที่มีจิตศรัทธา
บูชาแล้วก็นำเงินไปสมทบทุน
ซื้อเครื่องฟอกไตให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดศรีสะเกษ
ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ส่วนที่วัดนนโพอำเภอพิมายนครราชศรีมาค่ะ
ชาวบ้านไปขอโชคขอลาบต้นตะเคียนทอง
ตัวนี้ความยาวนะคะสิบสองเมตร

ซึ่งขุดพบในลำน้ำมูลเนื่องจาก

น้ำลดต่อผุดออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะ

ตะเคียนนี้มีชื่อว่า เจ้าแม่ ตะเคียนทอง ไม่ ไกลเลยครับ
และคนที่เข้าทรงบอกว่าอยู่ตรงนี้มาเป็นพันปีแล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นคำบอก เล่า ของคน เข้าทรงเนี่ย นะคะได้ ตั้งใจฟังด้วยนะครับ ตั้งใจฟัง
ปิดท้ายที่วัดศรีแก้งเคราะห์ชัยภูมิค่ะ

แปลกใหม่ก็คือเอาตู้จดหมายหลากสี
หลายขนาดเป็นร้อยตู้เลย

จะมีการเขียนชื่อติดรูปภาพของผู้เสียชีวิตไว้

พระครูศรีขออภัยนะคะพระครูสิริธรรมาสอนค่ะ
เป็นเจ้าอาวาสวัดบอกว่าพื้นที่ภายในวัดตอนนี้คับแคบแล้ว
ไม่มีที่วางสำหรับการเก็บอัฐิของคนในหมู่บ้าน

ลองดูและการตู้จดหมายมาใช้เก็บอัฐิแทน
เพื่อเป็นแนวทางในการสื่อสารกับวิญญาณญาติของตัวเอง
จากนี้ช่วยลดค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะ
เป็นการสื่อสารเป็นความเชื่อนะคะ